นายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
เพื่อเป็นการสื่อสารถึงขั้นตอนกรอบเวลา
หลังจากที่ได้ผลประชามติอย่างเป็นทางการ
โดยระบุนะครับว่าชื่นใจที่เห็นคนไทยออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง

พร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยอมรับผลและความคิดเห็นที่จะแตกต่าง
เพื่อจะได้ร่วมกันเดินไปข้างหน้าพร้อมกันครับ การจัดทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสี่ฉบับ อันจำเป็นต่อการเลือกตั้ง เป็นงานที่ละเอียดอ่อนและยากลำบาก ไม่น้อยไปกว่าการร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้มีขั้นตอนอีกมาก เช่น ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรต่างๆ ตรวจสอบความถูก
ใช้ได้ไม่เกินกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่จะจัดการเลือกตั้งทั่วไป ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันหรือห้าเดือน
ซึ่งก็คือช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
แต่ก็ยังมีผู้ที่ไม่พอใจ หรือผิดหวังกับความปกติสุขเช่นนี้
ยังคงมุ่งมั่นทำลาย ทำร้ายประเทศ

ยิ่งกว่าความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองอย่างไม่หยุดหย่อน
อีกทั้งยังจาบจ้วงล่วงเกินสถาบัน
อันเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนอย่างรุนแรง
โดยใช้ช่องทางสื่อออนไลน์
ส่งข้อความเข้ามาจากต่างประเทศ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐจะต้องดูแล
มิให้ปัญหาเหล่านี้เป็นพยันตรายคุกคามความสงบสุขของประชาชน

แต่ขอยืนยันว่าการดำเนินการของรัฐนั้น
จำเป็นจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและหลักนิติธรรม
อย่างน้อยอำนาจของคอสช ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
มาตรา สี่สิบสี่ ก็จะยังคงมีอยู่ต่อไป

สร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องทั้งหลายไปอีกระยะหนึ่ง
ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
ได้ประกาศผลประชามติอย่างเป็นทางการแล้ว
พบว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์ของทางการอย่างเป็นทางการ
นะครับ ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน หรือว่าคิดเป็นร้อยละ
ขณะที่มีบัตรเสียมากถึงร้อยละ
และไม่มีจังหวัดใดมีผู้ใช้สิทธิ์น้อยกว่าร้อยละ
โดยผลการออกเสียงในประเด็นที่ หนึ่ง เห็นชอบกับร่างรัฐมนูล
คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามห้า ไม่เห็นชอบคิดเป็นร้อยละ
ประเด็นที่ สอง เห็นชอบกับคำถามพ่วงร้อยละ

ไม่มีเรื่องคัดค้านมายังกรกต
พร้อมกันนี้กรกตกล่าวขอบคุณประชาชน
ที่ออกมาใช้สิทธิ์จำนวนมากกว่าการทำประชามติเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ขณะเดียวกันพบว่าในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นพื้นที่ที่มีบัตรเสียมากที่สุด

ส่วนกรณีที่กรรมการประจำหน่วยออกเสียงในจังหวัดพิศนุโลก
นับคะแนนไม่เป็นไปตามระเบียบของกรกต.
โดยไม่ได้หันบัตรออกนอกคูหา
นายสมชัยศรีสุธิยากรกรกตระบุว่า
ที่จะลงพื้นที่เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
แต่ที่ประชุมกรกตเห็นว่าผลคะแนนในหน่วยออกเสียง
ไม่กระทบกับผลคะแนนอย่างเป็นทางการ
จึงไม่จำเป็นต้องนับคะแนนใหม่
ทั้งนี้กรกตจะถอดบทเรียนปัญหาและอุปสรรค

เพื่อไปปรับแก้เพื่อให้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคต
เป็นไปอย่างราบรื่นครับ